ผอคะเมื่อวานตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
แล้วก็ได้มีการรายงานผมนิดนึงว่า
จะมีผู้แทนนักพูดจาก
นะครับผมยังได้รีบลงไปในพื้นที่
แล้วก็ ไปร่วมปรึกษาหาลือ
นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ครับ
ผอคะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่ที่ไม่แน่ใจว่าจะเอ๊ะยังไงดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดี
คือจริงอำนาจการตัดสินใจว่าให้พักไม่ให้พักเนี่ย
โดยหลักแล้วเนี่ยคืออยู่ที่เอกชนหรือต้องอยู่ที่สบคคะ
คือในตัวนี้เนี่ยโดยในหลักการเนี่ยผมว่าเป็นที่เรื่องเอกชนมากกว่า
เพราะว่าเป็นสิทธิของอาคารเขานะครับซึ่งเป็นของเอกชนนะครับ
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าในกรณี นักการทูตเนี่ยนะคะ
ซึ่ง สถานที่พักของเขามันเท่ากับว่าสังกัดกับสถานทูตของเขา
ซึ่งก็เป็นไปตามสิ่งที่รัฐบาลไทยมีข้อกำหนดไว้ให้เขาเองนะคะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับคือปกติแล้วสถานที่จะพักเนี่ย
ก็เป็นสถานที่ที่ทางสถานทูตเขาจัดให้ถูกไหมครับ
เป็นบัญชีของสถานทูตนะครับแต่ถ้าเกิดคอนโดนี้เนี่ย
ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นอำนาจตัดสินใจของทางนิติบุคคล นะครับ

แต่แต่ว่ามันก็เข้ารักษณะเดียวกับที่ลูกสาวท่านทูตท่านอุปทูตซูดานเนี่ยค่ะก็คือเขา
ก็คือที่พักเขานั่นแหละก็เท่ากับว่าสังกัดหน่วยงานของเขาเอง
เขาจึงกลับไปพักในที่พักซึ่งสังกัดกับหน่วยงานก็คือสถานทูตเขา
อันนี้จริงแล้วจริงตามสิทธิ์เนี่ย
รัฐบาลไทยก็ให้สิทธิ์นี้ไว้กับสถานทูตต่างแบบนี้ไม่ถูกต้องเหรอคะผอ.
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นสถานที่ที่สถานทูตเขาจัดไว้ให้นะครับ
ไม่ใช่มันไม่น่าจะเป็นลักษณะว่าใครก็ตามที่มาอยู่ในคอนโดแล้วสามารถได้สิทธิ์ในการเข้าไปนะครับ
ในหลักการแล้วต้องเป็น จุดที่ศาลผู้กำจัดไว้ให้นะครับ
ไม่ใช่เอกสิทธิ์ในการ ไม่ต้องถูกกักตัวใน state นะครับบัญชีของที่รัฐจัดให้ นะครับ อันนี้อาจต้อง ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศนิดหนึ่งนะครับแต่ในหลักการแล้วเนี่ยเอกชนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ อืมเข้าใจค่ะ
คือจริงแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเอกชนอันนี้เราเข้าใจตรงกันโดยหลักพื้นฐานนะคะ
แต่ว่า ในประเด็นลักษณะนี้มันถูกครอบไว้ด้วยข้อกำหนดซึ่งเกิดขึ้นจากรัฐบาลไทยเอง
ก็เลยถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายคือว่า นักการทูตเองก็สามารถเข้าพักสถานที่นี้ได้เหมือนกับกรณีเรื่องของอุปทูตซูดานนะคะหรือว่าจริงๆแล้วในอีกทางหนึ่งก็คือเป็นเอกสิทธิ์ของเอกชนนั่นแหละอันนี้เข้าใจได้เพียงแต่ว่าเรียนไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคนที่ให้คำตอบสุดท้าย

นะครับเราก็มีการเจรจากัน นะครับ เจรจาปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าโอเคเนี่ยทางเขาก็คงเห็นว่าทางนิติเนี่ยไม่ให้เข้า นะครับ ก็ทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็ประสานไปทาง กระทรวงการต่างประเทศเราเพื่อจัดหา state quarantine ที่อื่นให้นะครับก็จบลงด้วยดีตรงนี้ก็คือเขาก็รับได้แล้วก็ไอืม ค่ะ ค่ะปอยู่ในจุดที่จัดให้ใหม่ครับ ค่ะเอ่อ state quarantine ที่
ใช้โรงแรมของเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเป็น state quarantine อยู่แล้วเดิมเหรอคะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยออกไปโดยที่เขาแจ้งเราว่า
แต่เขาจะเป็นคนแจ้งเองนะครับ
ทางเขตต้องต้องทราบรายชื่อทั้งหมดอยู่ในมือเดิมก่อนอยู่แล้วไหมคะผอ.

ก็จะมีในเขตที่เขาพร้อม

ค่ะคือคืออยากอยากจะทราบว่าคือโรงแรมที่ใช้พัก

แต่นี่ผมตอบไม่ได้นะเพราะอันนี้เนี่ยทางสถานทูต

ไม่น่าใช่ครับออกจากพื้นที่ถ้าอยู่ในพื้นที่เนี่ยทาง
เราต้องรู้เพราะเจ้าที่ของผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่
ค่ะ อ๋อแสดงว่าในในในส่วนของของ

แบบไหนที่ไหนบ้างที่เป็นเศษโคลันทีนของรัฐแล้วใช่ไหมคะ

งั้นน่าจะงั้นน่าจะขึ้นคนละเขตถูกไหมคะ